เรื่องของยกน้ำหนักการปรับรุ่นน้ำหนักนะครับ
ก่อนหน้านี้เนี่ยในการแข่งขันแต่ละประเภทที่เป็นกีฬาที่ต้องใช้น้ำหนัก เป็นเกณฑ์ในการจัดรุ่นเนี่ยนะครับ ค่ะ
ก็มีการปรับกันมาพอสมควรมวยก็เป็นหนึ่งในนั้นเหมือนกัน
คราวนี้ยกน้ำหนักนะครับพอมีการปรับรุ่นแล้วจะเกิดประโยชน์อะไรกับสมาคมกีฬายกน้ำหนักของเราบ้างมาดูกันครับ
แจ้งเรื่องนี้ก็คือนายกสมาคมก็คือคุณบุษบายอดบังเตย
ก็บอกว่ารูปแบบนะครับของการคัดเลือกในกีฬาโอลิมปิก สองพันยี่สิบ เนี่ย
ทางสหพันธ์ได้มีการปรับเปลี่ยนก็คือปรับรุ่นนะครับให้เหลือชายเจ็ดรุ่นและก็หญิงเจ็ดรุ่น
ก็จะเริ่มใช้น้ำหนักใหม่ในการแข่งขันชิงแชมป์โลกที่เติร์กเมนิสถานในช่วงปลายปีนี้
ซึ่งจะเป็นรายการแรกที่เริ่มเก็บคะแนนสะสมครับ
สำหรับการปรับรุ่นน้ำหนักใหม่นะคะประเภทชายเมื่อก่อนนี้มีแปดรุ่น
พี่เจบอกไปว่าปรับเหลือเจ็ดรุ่นนะคะส่วนประเภทหญิงมีเจ็ดรุ่นเท่าเดิม
ในแต่ละประเภทแต่ละชาติสามารถส่งได้แค่สี่คนเท่านั้น
และในแต่ละรุ่นส่งได้ชาติละหนึ่งคน
ปรับเปลี่ยนจากเดิมก็คืออนุญาตให้แต่ละชาติส่งนักกีฬาได้รุ่นละไม่เกินสองคน
ก็คือเพราะฉะนั้นเดี๋ยวนี้ถ้าไปดูก็คือส่งได้สี่รุ่นง่ายส่งได้สี่น้ำหนัก
และส่งได้ชาติละหนึ่งคนเท่านั้นนะคะ
รุ่น๑คนนะครับสมมุติว่าห้าสิบเก้ากิโลกรัมแต่ก่อนได้สองคน
ก็เหลือห้าสิบเก้ากิโลกรัมคนนึงแค่นั้นแหละนะครับ
ก็ไปคัดกันเอาแล้วก็ที่สำคัญกว่านั้นเนี่ย
ในการคัดเลือกมันมีการเปลี่ยนแปลงด้วยนะครับ
จากเดิมเขาจะคิดแรงกิ้งรวมในทุกรุ่น
แล้วก็จัดลำดับชาติเป็นจำนวนนักกีฬา
พอแต่ละชาติเนี่ยได้สิทธิ์ส่งเข้าแข่งขันแล้วเนี่ยก็จะนำโคต้าที่ได้
เอาไปจัดอีกทีนึงว่าจะจัดสรรนักกีฬาลงแข่งขันในรุ่นไหน
สมมุติว่าได้มาสี่ที่นั่ง ก็ต้องมาจัดแล้ว ค่ะ
ว่าประเภทชายสี่รุ่นเรามีเจ็ดรุ่น

แต่ว่ารูปแบบใหม่นักกีฬาในแต่ละรุ่นจะต้องเก็บคะแนน
นับเป็นรายบุคคลนะครับโดยจะต้องเข้าแข่งขันอย่างน้อยหกรายการ
ก็จะแบ่งเป็นสามระดับก็เป็นทองเงินทองแดง
ทองเนี่ยนะครับก็จะเป็นรายการระดับชิงแชมป์โลกชิงแชมป์ทวีป
หรือว่าพวกมหากรรมกีฬาแล้วก็ระดับทองแดงก็จะเป็น
ในแต่ละรุ่นนะครับแข่งขันในโอลิมปิกเกม สองพัน
นอกเหนือจากหนึ่งในแปดแล้วนะครับไม่รวมกันอีกห้าคน
สุดท้ายแล้วสรุปเลยแต่ละรุ่นนะครับก็จะมีนักกีฬาเข้าแข่งขันเหลือรุ่นละ สิบสี่ คนครับ
ซึ่งคุณบุษบาก็บอกนะคะว่าสำหรับการปรับรุ่นใหม่นี้
น่าจะเป็นผลดีกับไทยนะคะเนื่องจากปกติแล้วนักกีฬาจะทำน้ำหนักไม่เต็มรุ่น
เช่นปกติแล้วน้ำหนักในรุ่น ห้าสิบแปด นักกีฬาก็จะทำน้ำหนักยืดหยุ่นอยู่ที่ ห้าสิบหก หรือ ห้าสิบเจ็ด ต้นๆ
ดังนั้นถ้าปรับรุ่นแล้วก็เลยทำให้นักกีฬาสามารถยืดหยุ่นได้
และเป้าหมายก็คือจะเก็บคะแนนในทุกรายการเพื่อคว้าโควต้าให้ได้ครบทั้งแปดรุ่นเลย
ก็คือสมัยก่อนถ้าใครดูยกน้ำหนักเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่ายกได้น้ำหนักเท่ากันเขาก็จะมาดูน้ำหนักตัว
แต่ว่าหลังจากที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็มีการเปลี่ยนแล้วก็คือว่าถ้าใครยกได้ก่อนนะครับ
ต่อให้น้ำหนักตัวหนักกว่าก็ได้เหรียญไปคราวนี้มันก็เลยกลายว่าก็ปรับรุ่นซะให้มันตรงไปเลย
จะได้ไม่ต้องมีความสับสนใครที่น้ำหนักไหนก็เจอกับรุ่นนั้นก็โดนกันไปเลย
ไม่ต้องมีสนใจแล้ว ไม่ต้องสนใจน้ำหนักตัวเองเลย
ถ้าคุณจะเบากว่าแล้วคุณลงในในรุ่นนี้ก็ไม่มีประเด็นนะครับถ้าคุณยกได้เหนือกว่าก็เอาเหรียญทองไปเท่านั้นเองครับ